เหตุการณ์ที่นักกีฬากำลังเตะฟุตบอลอยู่แล้วล้มลงไปหรือน็อกเนี่ย
จริงแล้วต่างประเทศก็เคยเกิดขึ้นมาหลายเหตุการณ์แล้วนะคะ
ล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตที่บ้านเรานี่เองค่ะ ทางด้านของโลกออนไลน์ก็แชร์คลิปภาพเหตุการณ์นี้
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ขณะที่หน่วยกู้ชีพช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนักฟุตบอลที่อยู่กลางสนามที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
หลังเกิดภาวะช็อกและหัวใจหยุดเต้นก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์นาทีชีวิตขณะที่หน่วยกู้ชีพกุศลธรรมภูเก็ต ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตของชายคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งหมดสติกลางสนามฟุตบอล ข้างวัดแสนสุขจังหวัดภูเก็ต
ท่ามกลางการลุ้นระทึกของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ คลิปนี้โพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าตาลโปรเมดิกส์ภูเก็ตทีม
ระบุข้อความว่าถึงการให้ความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการช่วยชีวิตนักฟุตบอลชายที่หมดสติอยู่กลางสนาม
โดยผู้ป่วยอยู่ในอาการวิกฤตต้องใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจช่วยปั๊มจนผู้ป่วยมีชีพจรก่อนส่งต่อให้โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตดำเนินการต่อไปค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์นะคะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เข้ามาชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ช่วยเหลือได้อย่างมีขั้นตอนถูกต้องตามหลักวิธี
จนสามารถช่วยชีวิตนักฟุตบอลที่หมดสติให้กลับคืนมาได้ท่ามกลางเสียงปรบมือดังกึกก้องทั้งสนามค่ะ
ขณะเดียวกันบางคนนำคลิปนี้ไปแชร์ตาม เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วก็เขียนข้อความชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะคะ
ส่วนชายที่อยู่ในคลิปนี้จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าคือนายธรรมศักดิ์เมืองภูมิอายุ สามสิบเก้า ปี
ที่มาขอแชร์ค่าสนามเล่นฟุตบอลแล้วก็เกิดภาวะช็อกจนหัวใจหยุดเต้นล้มฟุบไปกลางสนาม
ล่าสุดนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตและอาการก็ปลอดภัยแล้วค่ะ